รวมนะคะเอาโซเชียลของนักกีฬาในวันแห่งความรักว่าใครเขาหวานกันแบบไหนบ้างค่ะ
แต่ว่าก่อนจะไปติดตามโซเชียลนะคะต้อง แสดงความยินดีกับนักเตะคนนี้ค่ะ
นั่นก็คือธนาศิษริพลานะคะกองกลางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
คือตอนนี้เต่าดินโยคนนี้อายุ ยี่สิบ ปี แต่ว่าเข้าพิธีวิวาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากับแฟนสาว
ที่ชื่อว่าชนัดดาบัณฑิตไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหมยินดีด้วยเป็นฝั่งเป็นฝาค่ะ
มาต่อกันที่โซเชียลนะคะคนแรกเลยคนนี้สวีทหวานมากๆสวีทมานานแล้วด้วย
โพสต์กันทุกวันใครติดตามก็ต้องเห็นเนาะ
มาต่ออีกคนนึงเขามีฉายาว่าเป็นสามีคนสาวไทยทั้งประเทศ
นั่นก็คือชาวิวชะปุยค่ะเขาก็โพสต์รูปคู่กับแฟนสาวนั่นคือเมลานีนะคะ
อีกหนึ่งคนเหมือนกันคนนี้ทิ้งปริศนาให้แฟนๆฟุตบอลสงสัยว่าเอ๊ะสรุปแล้วอะไรยังไง
ตองกวินธรรมสัจจานันท์ค่ะถ้าสังเกตข้างๆตองนะคะคือน้องมะนาวสอนศิลป์มณีวันดาราสาวที่เป็นอดีตคนรัก
และที่เห็นหลายคนอันนั้นก็คือครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาของตองนั่นเอง
อันนี้ต้องติดตามกันยาวค่ะ
อีกหนึ่งคนคนนี้โพสต์สวีทวาเลนไทน์มากก็คือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะคะ
จากบอกรักภรรยาแบบปกติที่ทุกวันก็บอกรักกันแล้วมีของขวัญวันวาเลนไทน์เป็นชาเขียวปั่นที่มีข้อความขอบคุณ
พร้อมกับดอกกุหลาบที่ได้รับจากแฟนบอลในระหว่างการไปร้านกาแฟด้วย
แหมรักภรรยาจนอิจฉา
ต่อกันที่สาวคนนี้ค่ะมาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำนะคะ
ก็โพสต์หวานออกสื่อนะคะเป็นรูปคู่กับพันตำรวจเอกดรนรัตน์ เสวตนันท์นะคะ
สามีสุดที่รักแล้วก็โพสต์ลงอินสตาแกรมค่ะ
ข้ามมาดูกีฬาประเภทอื่นกันบ้างนะคะเป็นนักมวยชกแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย
นั่นก็คืออำนาจเกษตรพัฒนาค่ะก็โพสต์รูปลงเฟซบุ๊คกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
ภรรยาแล้วก็ลูกชายกับข้อความโวยพรให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้

ปิดท้ายกันที่คนนี้ค่ะนักแข่งรถจักรยานยนต์ทางเรียบนะคะ
ก็เป็นช่วงที่พบรักกันใหม่ขณะที่ยังอยู่ในชุดนักแข่ง
แล้วก็รูปวันแต่งงานอย่างที่เห็นค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการกระชับแต่ได้ใจความเห็นแล้วก็ขอให้รักกันนานแล้วกันค่ะ